ลองหาซื้อลอตเตอรี่ดูให้ดีนะฮะวันเดือนปีมันเป็นของเก่าหรือของใหม่
ระวังจะโดนหลอกที่อุทัยผู้ชายคนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่
เอาไปขายให้กับคุณป้าคนหนึ่งอยู่ที่บ้านเขา อ่า
ดูไปดูมาเอ้ามันกลายเป็นของเก่าพอถูกจับได้อ้างว่าไม่ใช่ของผม
เดี๋ยวผมคืนเงินให้แต่ลูกหลานเขาไม่ยอมนะฮะ พี่ขายลอตเตอรี่ยังไงงวดวันที่หนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม เปิดกล้องวงจรไหม ดูดิของผมไม่ไม่มีของผมไม่มีแผง นี่ผมไม่มี
ไม่ได้ใส่ครับ ไม่ได้ขาย ถ้าป้าขาย แล้วได้ขายให้ป้าไหม ไม่ได้ขายใช่ไหม
ไม่ใช่ของผมผมอยู่ในแผงผมไม่มีเองพวกนี้สุดท้ายพอเขาขู่จะแจ้งความ
แสบเลยจนมุมไอ้ของที่มันตรงวันมันอยู่ที่แผงจริงแต่ไอ้ของที่ไม่ตรงวันเขาถือมากับมือเขาแล้วก็ไปขาย
สุดท้ายเอาของเก่าไปขายให้ชาวบ้านเข้าไปโดน
เลยนะคลิปนี้คุณตาต้าโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของเธอพร้อม
บอกว่าทุกคนระวังเอาไว้นะคะมีคนมาหลอกขายลอตเตอรี่ให้กับป้าเรา
เอางวดก่อนมาขายตามไปเจอตัวแต่สุดท้ายไม่ยอมรับเต็มปากเต็มคำ
เราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะสุดท้ายก็เกิดเนี่ยตามไปเจอแล้วก็ถ่ายคลิปมาโพสต์ให้ดู
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเมื่อวานนี้ตอนเก้าโมง
ที่ร้านสะดวกซื้อตรงข้ามกับโรงเรียนทองประสาทเวทที่อุทัยธานีครับ
คือผู้ชายคนขายอายุสักประมาณสี่สิบห้า ห้าสิบปีประมาณนี้เขาก็เดินขายลอตเตอรี่กันไป
แล้วก็มีชายหญิงคู่หนึ่งเดินปรีเข้าไปพร้อมกับถ่ายคลิปถามว่า
เอาลอตเตอรี่อันเก่ามาขายให้กับคุณป้าเขาทำไม
ผู้ชายคนนี้ก็ตามภาพเลยตามคลิปเลยตอนแรกปากแข็งไม่ใช่ของผมผมไม่มีแบบนั้นแบบนี้
ยืนยันสุดท้ายเนี่ยพอจนมุมเข้าเขาขู่จะแจ้งความปุ๊บก็นี่ฮะถ้าอย่างนั้นเอาเอาเงินคืนไปแล้วกัน
มันก็เหมือนเป็นการยอมรับไกลว่าเขาทำผิดแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าเจ้าของเขาเนี่ยหลานเขาเองก็ไม่ยอมสุดท้ายยืนยันจะเอาเรื่องแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
จากนั้นชายคนนี้เดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่ออกไปเลยนะฮะ
หลังจากคลิปแชร์ไปคนก็บอกโอ้โหต้องเอาเรื่องนะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใครอีกนะล่าสุดก็ไปแจ้งความแล้ว
ตำรวจกำลังติดตามตัวชายในภาพพ่อค้าคนนี้ไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะครับ